มาดูคดีนี้หน่อยค่ะมันไม่คืบหน้า
ก็เลยต้องมีการไปร้องกองปราบร้องสื่อ

คดีนี้เด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ถูกทั้งผู้รับเหมาถูกทั้งคนงานทั้งหมดห้าคน
ข่มขืนมากระทำชำราว

ทีนี้ก็เลยอยากตามความคืบหน้าค่ะ
โดยนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พาพ่อของน้องผู้เสียหาย
เอาหลักฐานที่ลูกสาววัยสิบสี่ปีโดนผู้ชายห้าคนนะคะ
ข่มขืนมากระทำชำราว
โดนมาเกือบปีเนี่ย รับเหมาโฉดข่มขืนเด็กเนี่ยค่ะ

แล้วก็มาแจ้งกับพนักงานสอบสวนกองปราบ
ดำเนินคดีกับผู้ชายห้าคน

ผู้หญิงสองคนเป็นนกต่อคือลวงน้องออกจากบ้าน
พ่อเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตั้งแต่พฤศจิกายนปลายปีที่แล้ว
นางสาวใหม่เขาสนิทกับครอบครัวนะ
นางสาวใหม่โทรมาหาลูกสาววัยสิบสี่ปี
แล้วชวนให้ลูกสาวหนีออกจากบ้านที่กุยบุรีที่ประจวบ
ให้ไปอยู่กับครอบครัวของนางสาวใหม่ที่หาดใหญ่สงขลา
ซึ่งครอบครัวนางสาวใหม่เขาก็มีแคมป์เป็นแคมป์ก่อสร้าง
แล้วต่อมาลูกสาวโดนผู้รับเหมาโดนคนงานก่อสร้าง
กระทำชำราวหลายเดือนเลยนะคะ
ลูกสาวก็พยายามติดต่อมาทางหลานสาว
หลานสาวของคุณพ่อที่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วก็บอกนะบอกว่าอยากหนีออกจากแคมป์คนงานก่อสร้าง
แต่ก็ปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากพี่สาว
เพราะว่ากลัวไงว่าจะถูกทำร้ายจากกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทีนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกสาวหนีออกมาได้จากแคมป์ที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ย
แล้วก็มาอยู่กับหลานสาวหลานสาวของคุณพ่อ
ซึ่งพอย้ายออกมาแล้วหนีออกมาแล้วเนี่ยนะ
ยังโดนคนรับเหมาที่ชื่อว่านายตั้มเนี่ย
ลวงลูกสาววัยสิบสี่ปีไปกระทำชำราวที่อพาร์ตเมนต์แถวๆนั้นนะคะ
ตั้มทำร้ายร่างกายลูกสาววัยสิบสี่ปี
บีบคอแล้วก็ขู่นะอย่าไปแจ้งตำรวจ
นายตั้มอ้างตัวด้วยว่านายตั้มเนี่ยเป็นทนายความ
มีความรู้ด้านกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้

พ่อก็เลยไปรับตัวลูกสาวเลยจากแคมป์คนงานแถวประเวศ
ไปรับตัวมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็พาลูกเนี่ยไปตรวจร่างกาย
ทีนี้พอไปตรวจร่างกายปั๊บก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพกุยบุรี
ประจวบคิริขันแล้วก็สนประเวศ
แต่คดีมันไม่คืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
เลยตัดสินใจมาร้องกองปราบให้ดำเนินคดี
กับคนที่กระทำผิดทั้งห้าคนและผู้หญิงที่เป็นนกต่ออีกสองคน
ส่วนผลการตรวจร่างกายลูกสาววัย สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ
หมอบอกว่ามีร่องรอยการถูกกระทำชำราว
แล้วก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยเอาให้คุณพ่อเล่าหน่อยค่ะ

แล้วบอกน้องว่าให้หนีให้หนีพ่อไปให้ได้
ก็อยากจะรู้ว่าถ้าจะมารับน้องทำไมไม่โทรหาพ่อ
ทั้งที่ก็มีเบอร์พ่ออยู่แล้วเราก็เป็นคนที่รู้จักกัน

พอที่คุณพ่อรู้ว่าน้องมาอยู่กับหลาน
แล้วหลานก็โทรมาแล้วหลานก็เกินให้ฟัง

คุณพ่อก็เลยนัดที่จะมารับน้อง
ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเมื่อเดือนที่ผ่านมา
พ่อก็ตั้งใจว่าจะพาน้องไปแจ้งความที่สพกุยบุรี

เห็นน้องบอกว่าเขาบีบคอน้อง

นี่แหละคนที่ชื่อตั้มที่อ้างตัวว่าเป็นทนายรู้กฎหมาย
พอเจอทนายตัวจริงอย่างทนายรณรงค์นี่

ซึ่งพ่อของน้องวัยสิบสี่ปีบอกว่าเดี๋ยวจะประสานกับ
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่าพมให้ดูแลลูกสาวด้วย

เพราะว่าคุณหมอบอกว่าน้องมีภาวะซึมเศร้านะคะ